ยิ่งใกล้วันจะเลือกตั้งบรรยากาศทางด้านการเมือง

โดยเฉพาะเรื่องของพักการเมืองต่าง
มีการตั้งสาขาแยกย่อยออกไปอย่างพักเพื่อไทยเอง
เขาก็มีพักเพื่อทำพักเพื่อชาติใช่ไหมคะ
วันนี้ค่ะพักเพื่อชาติที่ถูกระบุว่าเป็นอีกหนึ่ง

ก็มีการนัดประชุมกันนะที่ห้างสรรพสินค้า
เพื่อแก้ไขกฎบังคับของพัก
ที่จะมีการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพัก
แล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่
ในเดือนหน้าคือพฤศจิกายนนี้
ซึ่งมีรายงานว่าทางพักได้มีการทาบทาม
นายธนงพิทยะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายชัดชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จำได้นะคะ
ก็ทาบทามสองท่านนี่แหละให้มาร่วมงานกับพักนะคะ
ก่อนหน้านี้นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.

จริงแล้วคือก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร
กับคุณนัทธวุฒิสายเกลือแก่นำนปชด้วยกันนะ
สองเกลอไงเขาเป็นเพื่อนรักกันนะ
เพราะว่าวันเกิดก็ยังนั่งกันนั่งกินกันจนถึงสว่างเลย

เข้าใจแนวคิดของคุณมีชัยฤชุพันธ์
คนที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
ที่ออกแบบมาให้การเมืองเป็นแบบไหน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนวิธีเล่น

ก็จะไม่มีโอกาสที่จะก้าวเข้าไปในสภา
เอาล่ะคุณจตุพรบอกว่า
คนที่มีพื้นที่ในพักเพื่อไทย

ส่วนใครที่ไม่มีสนามเล่นก็มานี่มาอยู่พักเพื่อชาตินะคะ

ประชุมใหญ่คือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม

บอกว่าตามกติกาใหม่รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
คนที่เป็นหัวหน้าพักไม่จำเป็นต้องเป็นคาดิเดตนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยมีการนั่งคิดทบทวนกันนะ
บอกว่าจริงแล้วคนที่เป็นหัวหน้าพักคือทำงานหนักนะ
ไหนจะดูแลเรื่องของการบริหารจัดการพัก
ไหนจะดูแลเรื่องต่างนานาแค่นี้ก็ยุ่งมากแล้ว
เพราะฉะนั้นณจนถึงตอนนี้ยังมีเวลาในการพิจารณา
ส่วนการประชุมใหญ่คือต้องยอมรับนะมันตรงกับวันอาทิตย์
และมีการทักทวงนะว่าจะมีหลายคนไม่สะดวกมาหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็ต้องมีการหารือร่วมกับนายภูมิธรรมเวชยชัย
เลขาธิการพักอีกครั้งว่าอาจจะมีการเลื่อนหรือเปล่า

ในขณะที่พักอื่นมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของจะประชุมเมื่อไหร่
จะมีหัวหน้าพักเป็นใครระดมทุนอะไรอย่างไร
พักนี้เขามีความเคลื่อนไหวเหมือนกันก็คือพักพลังประชารัฐ

อันนี้เขาเปิดตัวค่อนข้างชัดเจนแล้วหลายตำแหน่ง

นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ในฐานะหัวหน้าพักเขาบอกวันจันนี้
วันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะนำคณะลงพื้นที่คลองลัดมะยมและตลาดน้ำตลิ่งชัน
ลงไปรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ของคนในพื้นที่
โดยวันจันนี้จะมีการเปิดตัวนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีพ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่จะมาร่วมทำงาน
มาเป็นแกนหลักในการดูแลงานด้านประชาสังคม

คือนายอำนวยกลิ่นอยู่เป็นนายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย
มาช่วยดูเรื่องของคนพิการเพิ่มเติมด้วยค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมไปตลาดน้ำคลองรัฐมยมทำไมไปถึงไปที่นี่
ก็เพราะว่าเจ้าของตลาดน้ำเป็นคนบุกเบิกพักพลังประชารัฐคุณชวนชูจันทร์

มีอะไรแปลกไปกติกาเปลี่ยนไป

มีหลายพักทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ลงสนามแข่งกันคุณผู้ชม
ที่สำคัญแน่นอนคนในคอสชก็จะลงไปแข่งด้วย

ใช่ใช่หวังอย่างนั้นนะตามรถแมพนะฮะ